ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

แล้วสงกรานปีนี้ ซึ่งตรงกับวันที่สิบสี่เมษาบวกลบเจ็ดวันเนี่ย

ระวังอุบัติเหตุฟืนไฟให้หนักเลย
แล้วเรื่องนี้จะอยู่ไปถึงไปถึงเมื่อไหร่ฮะคือดวงเนี่ยจะไปถึง
พิจารณาแล้วว่าไอ้ดวงเหตุเพศภัยเนี่ยมันจะยาวไปจนถึงวันที่ยี่สิบหกเมษายน

แล้วก็ที่สำคัญวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนตรงกับวันอะไร
วันเกิดดวงเมืองกรุงรัตนโกศิลป์

ดูเขาต้องมีประเพณีวันเกิดดูเมืองกรุงรัตนโกศิลป์
เชิญชวนให้คนทั้งแผ่นดินแต่งกายย้อนยุค

เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีเมษมีดาวอังคารเป็นดาวประจำตัว
ดวงชะตาจะเปลี่ยนจริงเนี่ยหลังวันที่ยี่สิบหกเมษาไปแล้ว
ดวงชะตาคนเกิดราศีเมษเนี่ยจะค่อยพลิกฟื้นดีขึ้น
คนเกิดราศีเมษเป็นราศีที่ถึงจุดจังหวะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิต
จะมีโอกาสดีจากบุญกุศลที่ได้สร้างแล้วที่หวังยังไม่สำเร็จ
งานที่ยังไม่ได้เริ่มต้นหรือที่รอจะได้ยังไม่ได้
หลังสงกรานสิบสี่เมษาดีขึ้นเลย

การเงินการงานความรัก
เอางี้นะ การงานจะดีมากหลังจากวันที่ยี่สิบสี่เมษาไปแล้ว

ถูกต้อง ความรักถ้าใครยังเป็นโสดเป็นโสดนะ
มีเกณฑ์จะได้เจอคู่แท้ตั้งแต่วันที่สิบสี่เมษายนปีนี้ไปถึงห้าตุลาคม
ตายป่านนี้ไปเล่นน้ำกันสู้ตายแล้วเนี่ยไปหาความรัก
ถึงวันที่ห้าตุลาคม ใครที่มีคู่แล้วอยากมีลูก สิบสี่เมษาถึงห้าตุลาคมมีเกณฑ์ได้ลูก
ดาวการเงินดูจากในดวงแล้วเห็นชัดเจนว่า
นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ดาวการเงินโคจรเป็นเกษตราธิบดี
แปลว่าจะมั่นคง ซื้อขายเสี่ยงโชคประสบความสำเร็จคือถ้าใครเกิดราศีเมษ
แล้วเป็นคนที่สร้างบุญสร้างกุศลกตัญญูมันดีเนี่ยนะคุณมดดำคุณหนุ่ม ครับ
คำว่าดีในความหมายของอาจารย์อาจารย์พยายามจะยืนยันเสมอว่าดีต้องเกิดจากเหตุ ดี
อาจารย์ครับผมกระตันยูต่อพ่อแม่ ฉันเป็นคนที่เที่ยงตรงขยันไม่เห็นดีสักที
เอาละถ้าเกิดคุณเกิดราศีเมษแล้วคุณเป็นคนดีหลังสงกรานปีนี้ดีแน่

แล้วตั้งหลักให้ได้นะ ไปถึงวันที่หกห้าตุลาคมเท่านั้นนะ

ชาวราศีพฤศพเนี่ยระหว่างสงกรานเองเนี่ยดาวประจำตัวเนี่ยยังโคจรเป็นประและเป็นวินาศกับตัวเอง
มันแปลว่าตัวเองไม่สามารถจะบริหารและจัดการหรือนึกอะไรให้ได้อย่างใจตนได้
กว่าจะผ่านพ้นวันที่ยี่สิบหกเมษายนไปแล้ว
ชาวราศีพฤศพจึงจะมีโอกาสลืมตาอ้าปากเริ่มต้น
แต่ก็เป็นภาวะการเวลาของชาวราศีพฤศพที่จะต้องเหนื่อยในการใช้กำลังกายกำลังใจกำลังสมองสติปัญญาต่อสู้ไม่ง่ายเลยทุกอย่างยากหมด
เมษาชีวิตเริ่มมีโอกาสที่ตัวเองจะหยิบจับทำอะไรได้
ก่อนยี่สิบหกเมษาเนี่ยมันหมายถึงว่าเห็นแต่ก็หยิบไม่ได้
จะจับมันก็ดิ้นหนีอย่างนี้ไปต้นสมัครงานก็ไม่ได้งานพอ๒๖เมษาดีเลยดีขึ้นแต่ว่ามันไม่ใช่ดีแบบว่าดีไปซะทุกอย่างมันต้องไปลงแรงกายแรงใจคือเหนื่อยละคุณหนุ่มอาจจะทำงานนี้ในบางเวลาดีมากแต่บางเวลาต้องใช้กำลังเยอะ
สุขภาพล่ะฮะ อุ้ย จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เพราะนั้นชาวราศีพฤษภจะต้องดูแลสุขภาพให้ดีออกกำลังกาย แล้วก็ตรวจกับคุณหมอหลายโรงพยาบาล
ตรวจหลายโรงพยาบาลหมายถึงคือ แบบ ไป ไป double check อย่างเงี้ยเหรอฮะ ก็double check ไง ถูกต้อง ความรักของพวกเขาล่ะ ยังไม่ลงตัวคู่แท้งชาวราศีพฤษภจะต้องเป็นคนขี้หึงขี้งก
ไหมความรักของพวกเขา หลังวันที่ห้าตุลาคม จะดีขึ้น ไปหนึ่งปีเต็ม
ประคับประคอง มีเรื่องขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งก็ให้ประคับประคองอดทน

ระหว่างสงกรานไปจนถึงประมาณเดือนตุลาคมวันที่ห้าที่หกเนี่ย
มันมีสภาวะที่เหนื่อยได้เงินมาใช้เงินไปไม่มีเงินเหลือเก็บ
เพราะฉะนั้นคนราศีพฤกษบอดทนไปจนถึงหกตุลาคม
ราศีต่อไปคือราศีเมทุน
ดวงชะตาชาวราศีมิถุนหลังสงการนี้ดวงชะตาค่อยพลิกฟื้นจากร้ายกลับกลายเป็นดี

ที่ผ่านมาสองสามเดือนเนี่ยราศีมิถุนเนี่ยหืดขึ้นคอเลย

ก็เสากับอังคารเล็งชะตามีเกณฑ์ซุ่มซ่ามอุบัติเหตุป่วยเจ็บไม่สบายปวดหัวตัวร้อนคนหาเรื่องถูกโกง
หมาข้างบ้านเห่าไม่ได้หลับได้นอนมันจะเป็นอย่างนี้

มันจะมีสภาวะที่วุ่นวาย

พ้นสงการนี่คือวันวันที่อะไร สิบสี่ใช่ไหมสิบสี่เมษา

แล้วจะดีมากยิ่งขึ้นเมื่อดาวเสา
ดาวอังคารโคจรพ้นไปเนี่ยนะ
ก็วันที่สักยี่สิบหกเนี่ยก็เริ่มต้นดีขึ้นมาเรื่อย

คือราศีมิถุนเนี่ยนับตั้งแต่

จนถึงต้นปีหกสองนะ
การเงินเนี่ยเรียกว่าย่ำแย่แย่ย่ำ

คือถ้าเกิดใครดูว่าราศีมิถุนดวงชะตาปีนี้
รวยอะมันต้องไปเผาตำราทิ้งเลยนะเนี่ย นั่นไงนั่นไง
ราหูค้นทรัพย์ในเรือนการเงินมันมีแต่รายจ่ายเอาเงินเก่ามา
การเงินชาวราศีมิถุนจะดีเมื่อผ่านพ้นปี

เพราะฉะนั้นราศีมิถุนคุณเตรียมตัวต้องเตรียมเงินให้พร้อมถึงอีกสิบเดือน
ความรักเป็นยังไงความรักของชาวราศีเมทุน
ถ้าเป็นโสด แล้วเผลอไปโจ๊ะพึ่มพรึ่มกับใครเข้าอะ

เพราะมันเป็นห่วงเวลาที่ดาวเสามะเร็งชะตา

เจอคู่ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรมาตามกระหน่ำซ้ำเติมให้ทุกกายทุกใจ

แต่ถ้าเกิดว่าชาวราศีมิถุนมีครอบครัวอยู่แล้ว
ต้องประคับประคองให้ดีเพราะมันมีเกณฑ์เลิกกันภายในสองปีนี้
เราไปต่อกันที่ราศีของคุณหนุ่มกัญชัยราศีกรกฎฮะ
สงกรานปีนี้เป็นต้นไป
ราศีกรกฎโชดช่วงชัชวานฟันทง
ถึงคิวไอ้หนุ่มแล้ว ดวง
ดวงชะตาของหนุ่มเนี่ย เขาเริ่มดีมาตั้งแต่ประมาณเดือนกรกฎาคม

กรกฎาคมเอางี้หกไม่ใช่กรกฎาคมหก กันยายน ปีสองพันหก
เริ่มต้นลั่นละคังแห่งความสำเร็จมาตั้งแต่บัดนั้น

เดือน กุมภาพันธ์
ดาวดวงที่ส่งผลดีเนี่ย

แปลว่างานมีเยอะขึ้นแต่บริวารปวดกระบานพาเวียนหัว

แต่พอผ่านวันที่สิบสี่ เมษายนเป็นต้นไปจนถึงห้าตุลาคม
ดาวพระฤหัสบดีโคจรเป็นสี่กับดวงชะตา

พระหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จักเจริญยิ่งยศนา

สร้างบุญสร้างกุศลขยันทำงานยังไม่ลงล็อก
พอหลังจากสงกรานปีนี้ไปถึงห้าตุลาคมนั้นลงล็อก

มีสิทธิ์บริวารได้บริวารดีมีฝีมือ
รถบ้านมีสิทธิ์เปลี่ยนใหม่ได้บ้านใหม่รถใหม่

หรือได้ทรัพย์สินที่มีมูลค่าเทียบเท่ากับการได้ของใหม่

ลาหูทัพเรือนตนฟังให้ดีนะ
ราศีกรกฎจึงมีโรคสามวันดี
สี่วันไข้สองวันหายนะอีกสามวันป่วย
มันจะสลับสับเปลี่ยนปวดหัวปวดฟันหายใจไม่ออกนอนไม่หลับกระ
แบบนี้โบราณบอกราหูทัพเนี่ยจะต้องย้ายที่นอนแล้วดี

วันนี้เป็นอันนี้พรุ่งนี้เป็นมะลืนอีกสามวันเป็น
ตลอดจริงต้องย้ายที่นอนใช่ไหมฮะ ใช่
อย่าไปพูดอย่างนั้นอย่าไปพูดอย่างนั้นจะไปอ้างเมียตัวเองอีก
นี่เมย์ฟังไว้นะ ราศีกรกฎต้องย้ายที่นอนเช่นไปนอนโรงแรมบ้าง
ไปนอนรีสอร์ทบ้างไปต่างจังหวัดไปเปลี่ยนที่นอน
เหมือนกับมีชีวิตมีการมูเมนต์เพราะราหูทัพ
ลาหูทัพลักษณะจรลีจากลาจากสิ่งที่เคยเป็น
อำนวยอวยคุณให้บังเกิดผลเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่
นี่โบราณได้กล่าวไว้ ความรัก
ดาวความรักคือคู่ครองโคจรเป็นอริแก่ตน
แปลว่าในสองปีนี้ข้อที่หนึ่งใครมีครอบครัวแล้ว
มักจะไม่ค่อยมีสนิทเสน่หากิจกรรมอันพึงมีไม่ค่อยมี

ข้อสอง คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ยิ่งเรามีปากมีเสียงเยอะ
มีปัญหาถูกคู่กฎ ต้องทำไม่รู้ไม่ชี้ไม่ได้ยินดีมาก
ถูกต้อง ส่วนคนยังเป็นโสด ใครยังเป็นโสด
มีสิทธิ์เจอคู่ โชเชะได้เสียเลย อ๋อ เราไปกันต่อที่ราศีสิงห์ สิงห์อะคุณมดดำแล้วคราวนี้ ราศีสิงห์หลังสงกรานต์ปีนี้
เป็นจังหวะชีวิตที่ดีมาก รุ่งโรด สุขสำเร็จในทุกประการ
ในช่วงประมาณเดือนมีนาคมเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่าง
เพราะตนุมรณะและมีเกณฑ์การเดินทางมีเกณฑ์การป่วยเจ็บ
มีเกณฑ์การสูญเสียญาติผู้ใหญ่หรือญาติผู้ใหญ่สูญเสียตำแหน่ง
หรือมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเพราะตนุมรณะ
ตั้งแต่สิบหกกุมภาพันธ์ถึงวันที่สิบสามเมษายน
พอสิบสี่เมษายนนะดาวผู้ใหญ่ซึ่งตกไปเมื่อเร็วนี้
ขึ้นฟุบ ดวงชะตาตัวเองก็ขึ้นฟุบ
คำว่าผู้ใหญ่ในที่นี้หมายถึงญาติหรือเป็นคนที่อุปถัมภ์ค้ำชูมาก่อนครับ

เบื่อเซ็งสุดแล้วบางทีก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรกันแน่
เพราะมันหลายอย่าง แต่พอพ้นวันที่ ยี่สิบหก เมษายน
อันนี้กูเหนื่อยเปล่าไม่เอาเขาจะเลือกได้เลย

อิตาเนียเนี่ยป่วย เมื่อปีสองปีที่ผ่านมาป่วยทั้งกายป่วยทั้งใจ
ไม่เคยคิดรักใครและไม่คิดว่าจะรักก็ไปตกหลุมรักให้เจ็บช้ำในดวงจิต
ชีวิตไม่มีใครมาทำให้เจ็บช้ำได้

ชีวิตมีแต่คนมาจะสยบอยู่แทบใต้บาดาใต้บาธาตน

ใครราศีสิงศ์คู่จรเป็นวินาศแปลว่า
ชาวราศีสิงศ์หากพึงใจหมายใครมาเป็นคู่

ยอมแต่โดยง่ายที่ยากเย็นแสนเข็นจากเพียงไร
เวลานี้นั้นไซส์อยากได้ใครได้ดั่งใจปรารถนาเลย
เราไปต่อกันที่ราศีกันฮะ
ราศีกันหลังสงกรานนี้
มีเกณฑ์ดวงชะตามีโชคลาภร่ำรวยฟันทง
โดดเด่นในเรื่องทรัพย์หรือการเงิน
จากวันที่สิบสี่เมษายนไปจนถึงห้าตุลาคม

จะมีโอกาสได้เงินถุงเงินถังได้โปรเจกต์งานใหญ่

ราศีกันเนี่ยนะหมายถึงคู่ก็หมายถึงหุ้นส่วนก็ได้
คนรักก็ได้ หรือคู่อะไรก็ได้ คุณถูกต้องถูก
การงานของราศีกัน รุ่งโรด

ราศีกันปีนี้จะรุ่งโรดที่สุด

จริงมันรุ่งโลศตั้งแต่วันที่

ชาวราศีกันถ้ากรอบโกยตักตวงลุยนะ

พอเลยจากเดือนกุมภามาจนถึงเมษาเนี่ย

แล้วจะเดินมาดีใหม่อีกครั้งหลังจากวันที่

จากวันที่สิบสี่เมษายนถึงห้าตุลาคม
การเงินดีที่สุดในรอบสิบสองปี

หายป่วยหายเจ็บไม่มีปัญหาอะไร

ดีมาก ความรัก

คือดีหมดเลยนะกันนี่คือแทบจะไม่มีเสียเลยนะเนี่ย
ไม่มีเสียยกเว้นคนเกิดราศีกันเห็งสวย

หมอลักษณ์ทายอย่างนี้กูนอนรอแล้วเว้ย

คุณหนุ่มดวงชะตาคนเนี่ยนะมันเหมือนกับอะไรรู้

เวลานี้ฝนตกแล้ว ปลาขึ้นแล้ว

ผ่านไปเราไปกันที่ราศีตุล

เดือนกุมภาพันธ์ชิวอีกตุดจีน

การเงินชาวราศีตุลดี

ถ้าใครเกิดราศีตุลการเงินไม่ดี

คุณบุญน้อยเหลือเกินบุญไม่สร้างอะ
เอางี้นะคนเกิดราศีตุล
ตั้งแต่สงกรานปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะ

ชาวราศีตุลจะสมบูรณ์ภูมิสุข

มีความเจริญก้าวหน้าศัตรูทำอะไรไม่ได้

ดีกว่ากันอีกอะ ดีกว่ากัน

เมื่อกี้กันนี่คือไม่มีเสียแล้วนะ
แต่ตุลนี่ดีกว่าอีกคือรวยก็รวยกว่า

โสดก็เจอคู่เจอมิตรที่ดีให้การช่วยเหลือ

ครอบครัวก็ช่วยเกื้อกูลส่งเสริม

ตายแล้วราศีตุลดีไปหมดเลยอะ

ต่อไปฮะราศีพิจิก

สูญเสียครั้งใหญ่แทบดำรงตนไม่ได้นะ

พอพ้นจากที่ดาวเสาโคจรพ้นชะตา

เพราะฉะนั้นคนเกิดพิจิกเนี่ย

มันพ้นเคราะห์ตั้งแต่เข้าปี

หนึ่งช่วงแรกตุดจีน

ช่วงเวลาตั้งแต่สงกราน

ชาวราศีพิจิกษ์ยากจะ

กะเกณฑ์อะไรให้เป็นไป

เลยหกตุลาคมดวงโคตรดี

ให้ดูที่มันแพร่มมารอบหนึ่ง

หลังหกตุลาคมจะดีมาก

ความรักลึกลับซับซ้อน

การเงินการงานของเขาหลังจากนี้การเงิน

เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดจาก
สิ่งที่ตัวเองได้เคยทำเอาไว้

ลงทุนอะไรไว้มันจะมีเงิน
ที่เกิดขึ้นหรือหายไป

บางทีอย่างที่แบบหมดหวังไปแล้วโดนโกงไปแล้ว
อาจจะได้กลับมาอย่างนี้เหรอฮะ อ๋อเหรอ แบบไม่คาดคิด

ผู้ใหญ่จะเป็นที่นำพา ได้สถานเดียว

มันเป็นคนที่มีโรคส่วนตัวสูงนะ

ทรนงตนปากไม่ดีนะเสร็จเลย

ได้ยินดีเลยสบาย
จัดให้ต้องง่าย

โอเคผ่านไปแปดแล้วนะครับ

วันที่หนึ่งมกราคม

ดวงชะตาเกิดการแปรปวน
ปั่นป่วนวิปริตนึกคาด
ไม่คิด คิดไม่ถึง

มันเหนือคาดมันไม่เป็นไปตามที่

หลังจากสงกรานปีนี้ไป

แต่พอผ่านพ้นผ่านพ้น

ราศีธนูกลับดีมาก

หลังจากสงกรานปีนี้

ตุลาคมราศีธนู

เมื่อประมาณตุดจีนที่ผ่านมา

พอหลังจากสงกรานมันจะกลับไป

เมื่อก่อนตุดจีน หนึ่งปี

คือราศีมีนเนี่ยมันจะป่วยเจ็บ

ในห่วงสงกรานนี้

แก้ยังไงครับเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกมา